ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัว
ริง คุณน้อง กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาสวยรบสยบทุกปัญหาอีกแล้วนะคะ
ในวันพุธแบบนี้นะคะเวลาใหม่บ่ายโมงตรงนั่นเองค่ะ
แล้วก็ต้องติดตามกันให้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะสกาวมีของมารีวิว
ซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ไม่น่าจะเชื่อเลยว่ามันอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
มีอยู่ทั่วทุกมุมเมือง
ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ไม่ใช่คุณน้อง
ใครจะไปรู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้ขนมจีบอาจจะมีคอลลาเจล

จะมารีวิวของที่บอกว่าจะทำให้เรานี่สวยแล้วก็สวยยิ่งขึ้น
แล้วราคานี้ไม่แพงเลยถูกมากเลย
หลักสิบมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีค่ะ
ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีเลยใช่แล้ว

ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันในช่วงนี้เลยค่ะ

แล้วที่เกิดมายาวเนี่ยไม่เสียเวลาใช่ไหม?

อะและที่เกริ่นมาตั้งแต่ต้นรายการล่ะคะ ใช่
ชิ้นนั้นคือไม่เอาบกแล้วนะคะ
ขอขอไม่เสียเวลาค่ะ ไม่เสียเวลาแน่นอนคุณน้อง
ของชิ้นนั้นก็คือที่อยู่ข้างหน้าคุณน้องเลยค่ะ
นี่คือมาร์คซองสะดวกซื้อสะดวกใช้
ก็เพราะว่าซื้อง่ายแล้วก็ราคาก็แบบประหยัดไม่แพงด้วยนะคะ
พี่กาวก็เลยนำมารีวิวในวันนี้นะคะ
ตัวแรกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตัวนี้เลยค่ะ

ดูสิน่ารักมากเลยเป็นแบบมะเขือเทศเห็นไหม
ส่วนประกอบหลักก็มาจากมะเขือเทศญี่ปุ่น

มาร์คพลังมะเขือเทศญี่ปุ่นบำรุงเร่งด่วน

ซองเนี่ยนะคะเทียบเท่ากับมะเขือเทศ ญี่ปุ่นสิบลูก
ที่พ่อแม่เราชอบให้กินแบบว่ามะเขือ เทศ เขาบอกว่ากินมะเขือเทศมะเขือ เทศ
แต่ถ้าเราทานไปด้วยแล้วทามาสไปด้วยอย่างนี้
ก็จะแบบยิ่งสวยทั้งภายในและภายนอกเลย
ใช่แล้วอันนี้มันดีมากเลยค่ะ

เฮ้ย ราคาไม่แพงราคาแบบว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อได้

อะพูดกันมาขนาดนี้แล้วนะคะป้าพิมพ์ค่ะ

ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้อง

มันดีไม่ดีแต่มาร์คหน้าป้าพิมต้องหน้าสดอะดิ

งั้นถ้างั้นอันเชิญป้าพิมค่ะ เฮ้ยอันเชิญเลย
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์
สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์กลับมาพบกับป้าพิมอีกครั้ง
ในช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะต้องบอกว่าไม่ตกใจแล้วใช่ไหมคะ
ชินแล้วใช่ไหมคะที่จะเห็นป้าพิมมาแบบหน้าสดแบบนี้นะคะ
เป็นรายการที่ต้องบอกเลยว่ารักคุณผู้ชมจริงๆไม่รักกันจริง
ไม่น่าสดกันบ่อยขนาดนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ไม่มีกักอีกเช่นกันนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงตัวแรกกันนะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ
หน้าตาน่ารักนะแค่เห็นหน้าซองก็รู้สึกอยากจะใช้แล้วนะคะ
ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาด้วยนะคะ
เขาแบ่งนะคะเป็นสองส่วนของการใช้นะคะ
ทำให้คุณซื้อกลับไปแล้ว หนึ่ง ซองใช้ได้ สอง ครั้ง
ดูสิคะ ไม่ได้สะดวกอย่างเดียวนะคะ ยังประหยัดและยังคุ้มค่าอีกด้วยนะคะ
มาร์คนะคะ หน้าที่ด้านขวาดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวดูซิว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
มาร์คตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าหนึ่งซองที่เราใช้ในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ
เป็นเสมือนมาร์คสดเลยนะคะ
ที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศถึงสิบลูกด้วยกันนะคะ
เรียกว่าบำรุงกันแบบเต็มนะคะ

เป็นมาสที่เขาแนะนำว่าควรจะทาทิ้งไว้บนใบหน้าเนี่ย

จากนั้นเนี่ยทำความสะอาดผิวได้เลยนะคะ
ก็จะรู้สึกถึงความนุ่มชุ่มชื่นบนผิวค่ะ
เดี๋ยวมาทำความสะอาดผิวหน้ากันนะคะ
เอาละค่ะพิมเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ
ถือว่าเป็นมาร์คสูตรฟื้นฟูเร่งด่วนจริงๆนะคะ

เมื่อเปรียบเทียบกับข้างที่ล้างหน้ามา
แต่ยังไม่ได้ทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใดนะคะ
ข้างนี้คือแบบยืดหยุ่นมากนะคะ

คือสามารถหยิกแล้วดึงผิวออกมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ
โดยที่ไม่รู้สึกแห้งตึงเลยนะคะ

ยิ่งสำหรับคุณคุณที่มีผิวแห้งด้วยนะคะ

ขอบคุณป้าพิมค่ะ
แต่ตอนนี้เราเริ่มชินแล้วจิตใจเราแข็งแรง

พอเห็นป้าพิมช่วงหลังหน้าสดบ่อย

เรียกได้ว่าพลีชีพนะคะเล่นจริงสดจริงเลย

จากมะเขือเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ

ช่วงที่แล้วเรารีวิวไปแล้ว

แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลย
ต่อเลยประเทศเพื่อนบ้านเลยใกล้เลย